นี่ครับความชันเห็นไหมครับว่าถี่ยิบมากเลยครับ ระยะทางตัวนี้นะครับ ครับ
ถ้าสภาพจริงๆถ้าถ้าโดย ถ้าเขาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องขึ้นไปอะนะ

ก็จะดูตามแผนที่นี่นะครับ ให้ดูตามแผนที่นี่นะครับ
นี่นี่นะครับนะครับ อันนี้คือชื่อหมู่บ้านนะครับ
ก็คือบ้านกกอก นะครับเอาไว้บ้านกกอกบ้านกกอกก็จะอยู่เนี่ย ครับผม
ต้นอยู่นอกเขตอุทยานนะครับก็อยู่ตรงติดถนนเราเนี่ยครับ ครับ
ส่วนภูเหล็กไฟก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับนี่ครับสันภูเหล็กไฟนะครับ
คราวนี้ถ้าดูว่าก็คือจุดที่น้องชมพู่ก็จะอยู่ประมาณจุดขนาดนี้ครับที่เสียชีวิตนะครับนะ
ประมาณประมาณนะครับนะโดยประมาณนะครับ
ก็ถามว่าถ้าดูตามตามเส้น เส้นแนวตรง contour เนี่ยนะครับนะ
เส้นแนวตรงที่วัดวัดตาม จี พี เอส นะครับวัดจากค่าพิกัดดาวเทียมเนี่ย
มันจะห่างดูตามแผนที่เนี่ยจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลได้
วันนั้นที่ผมให้เจ้าหน้าที่เขาจับนะจับเลยครับจับว่าประมาณนี้ก็ประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโล
แต่พอวัดตามตามระยะทางจริงๆอะเพราะว่ามันเป็นเป็นเขาเรียกเป็นที่ชันนะครับนะ
เหมือนเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ ตัวฐานเนี่ยเป็นเส้นตรง
แต่ว่าพอพอเราเดินขึ้นขึ้นทางชันเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณถ้าผมประมาณดูก็จะ
น่าจะประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง กิโลได้จะประมาณขนาดนั้นนะครับ
ไม่ไม่ไม่เกินนั้นนะครับ อ่าเสร็จแล้ว วันวันวันที่เราเจอเนี่ยนะครับ
มันก็ก็ก็หลายหลายหน่วยงานที่ขึ้นไปก็คือเดินเดินบางทีเดินเรามันมันก็ไม่ใช่ว่าเดิน
เราเดินตรงดิ่งไปเลยนะครับ มันก็จะเดินเดิน คือพยายามเดินให้มันเป็นทางเดินขึ้นไปได้นะครับ
สามารถที่จะเดินเดินลัดเลาะขึ้นไปได้นะครับ ตรงไหนที่ชันเราก็เลี่ยงมาหน่อย
แล้วก็เดินนะครับขึ้นมา ก็ ยายที่เขาพาไปดูก็คือเป้า
แรกก็คือไปดูที่รองเท้านะครับวันนั้นที่ไปเจอนะครับนะ
ไปที่รองเท้าก่อนพอไปเจอที่รองเท้าก็คงกระจายกันออกข้างๆนะครับ
ออกข้างๆแล้วก็ขึ้นข้างบนด้วยอาจจะมีว่าเอ๊ะ มันมีอะไรหรือเปล่านะครับ
พอเจอรองเท้าพอจากจุดรองเท้าเสร็จก็ สักครู่ที่เดินกระจายกันก็น่า
น่าจะไปเจอบริเวณศพที่น้องอยู่นะครับ ซึ่งแต่ละจุดแต่ละจุดนี่มันเป็นยังไงครับ รองเท้ากางเกง อ๋อแต่ละ จุด
เท่าเท่าเท่าที่ดูนะครับก็คือว่าอย่าง อ่า
ภูอ่าไปไหนแล้วภูเหล็กไฟตรงไหนอันนี้เนี่ยนะครับ
ตรงนี้ภูเหล็กไฟนะครับ จุดที่เจอรองเท้าสมมุติจุดจุดที่เจอรองเท้าอยู่ประมาณขนาดนี้ นะครับครับ ครับ
ก็เดินลงมาข้างล่างนิดหนึ่งก็ประมาณสักยี่สิบถึงสามสิบเมตรเนี่ย ฮะ
นะครับ ก็จะมาเจอเจอศพน้อง ขึ้นไปข้างบนอีกหน่อยหนึ่งสักหน่อยหนึ่ง
ไม่ก็ไม่ไกลนะครับ อีกประมาณยี่ประมาณยี่สิบสามสิบเมตรก็จะไปเจอ กางเกง นะครับ
นี่นี่ก็คือวันนั้นที่ ที่ได้ได้ได้พบนะครับนะ มันเป็นไปได้ไหมที่เด็กอายุขนาดนี้จะ
ขึ้นไปอยู่บนนั้นเองครับ ผม อืมถ้าดู ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับว่าความชันของเขาเนี่ยครับนะ
ครับ นี่ครับความชันเห็นไหมครับว่าถี่ยิบมากเลยครับ ระยะทางตัวนี้นะครับ ครับ
ก็ ถ้าสภาพจริงๆถ้าถ้าโดย ถ้าเขาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องขึ้นไปอะนะ
ผมว่าเขาคงไม่ไปนะครับนะ อีกอย่างแค่แค่เดินไปถึงตีนเขาเนี่ยละ
ถ้าเข้าไปในสภาพตัวนี้มันก็เป็นป่าละคือคือหลังบ้านเขานี่ถ้าข้อข้อที่จริงนะครับว่า
มันมันก็จะมีบ้านเขาแล้วก็มีถนนใช่ไหมครับ จากถนนก็จะเป็นป่า ป่ามันแล้วก็จะเป็นป่ายาง
แค่เข้ามาในป่ายางนี่ก็ แต่ว่าป่ายางก็โล่งนะครับนะสวนยางนะ
ไม่ใช่ป่ายางสวนยางก็จะโล่งแค่เข้าป่ายางผมว่าเขาก็คงไม่เข้าแล้ว
ก็จะจะขึ้น บุกไปถึง เป็นเป็นป่าที่มันเป็นป่าเพกแล้วก็เส้นทางตัวนี้ที่ขึ้นไปเนี่ยมันจะมีทั้ง
มีมีก้อนหินอะมีก้อนหินเป็น ตามลายทางไปตลอดเลย
มันไม่ใช่ทางเดินเรียบ ไป เหมือนเหมือนเดินทางเดินทั่วไปนะครับ
ซึ่งถ้าโดยหลักการแล้วเด็ก ถ้าเขาไม่นั่นพอลำบากเขาก็คงไม่ไปนะครับนะถ้ามองดู
จากถ้าเด็กไม่คือเด็กนอกอย่างนั้นมันก็ต้องเป็นอะไรครับผม เอ้ตรงนี้ย้ายผมพูดเลยดีกว่าไหมครับ
ขออนุญาตไม่ตอบดีกว่าไอ้ตรงเนี้ยให้ให้ให้สังคมไปดูกันเอาแล้วกัน
เพราะว่าคือเราเองน่ะ วันนั้นผมก็ไปไปขึ้นไปเอง ครับผม
เราขึ้นไปเองเนี่ยเราก็ยังรู้สึกว่าโอ้มันก็ก็เอาการอยู่เหมือนกันที่จะขึ้นไปถึงขนาดนั้น
ผู้ใหญ่เดินขึ้นไปเนี่ยวันนั้น ผมใช้เวลาในการการเดินขึ้นไปประมาณสักชั่วโมงครึ่ง
ถึงจะไปถึงจุดที่นั้นในเส้นทางจริงๆก็ตีสักประมาณสัก
เอาสักไม่เกินสองกิโลแล้วกัน ซึ่งจริงๆแล้วเดินระยะทางสองกิโล
ถ้าเราเดินอยู่พื้นราบเนี่ยเราใช้เวลาไม่ไม่กี่นาที
นะไม่กี่นาทีมันมันก็จะเดินได้นะ
แต่แต่นี้มันมันถือว่าชัน เพราะบางคนเขาก็ต้องตั้งข้อสังเกตว่าเอ
น้องมีเวลา สาม สองถึงสามวัน น้องอาจจะเดิน ไปตามประสาเด็กแล้วก็
อืม แล้วก็ไปจุดตรงจุดนั้น แล้วก็เหมือนกับว่าเสียชีวิตเพราะขาดอาหาร เออ
ในในข้อตัวนี้ก็มีมีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันตอนนี้เราก็ไม่ได้ไม่ได้ลักษณะอย่างนั้น
แต่ว่าถามว่าถ้าถ้าอย่างนั้นก็ต้องถามคืนอีกว่า ถ้าอันไหนที่มันลำบากแล้วน้องเขาจะจะไปเลย
มันมันเด็กถ้ามันถ้าลำบากมันก็น่าจะถอยกลับมาใช่ไหมครับโดยรายการ
แล้วถ้าหากไม่เดินตรงไปมันมีเดินแบบลัดเลาะเอ่อ ไปได้ไหมครับผม โอ้ถ้าถ้าลัดเลาะไปก็
ก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลานานนะ
กว่าจะขึ้นไปถึงขนาดถ้าลัดเลาะขนาดนั้นเนี่ย
บางทีมันมันไม่น่าจะนั่นมันน่าจะรอบอะไรนั้น
ก็เรียกตีนภูมากกว่า ถ้าในตีนภูลักษณะอย่างนั้น
โอกาสที่จะไปขึ้นไปถึงข้างบนก็ไม่ไม่ไม่น่าจะใช่ละ สมมุตินะครับ
สมมติถ้าหากว่าพ่อแม่เขาเคยพาไปอะไรแบบนี้มัน โอ้ถ้าถ้าอย่างนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ
ถ้ามองอะนะถ้าเกิดพ่อแม่เขาเคยพาไป เออ
มันอาจจะมีคล้ายๆว่าเออเหมือนกับเอ้ยตรงนี้เคยมาหรืออย่างนั้นหรือเปล่า
ทำนองลักษณะเหมือนเหมือน เหมือนทางเคยไปอะนะ
เป็นทางเที่ยวนะทางนี้เขาเรียกทางเที่ยวอะ เออแถว ทางเที่ยว